อีกหนึ่งเรื่องไม่ได้เป็นการลองของ

ทำไมมีคนยืนไม่มีหัวอยู่
เป็นภาพผีหัวขาดติดมาในภาพ

เห็นไหมฮะเราวงกลมให้ไกล

ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านที่ลำปาง
กลมนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมเห็นเหมือนเราไหม

ผู้ชายกำลังก้าวเท้าซ้ายออกไปทางขวามือของเรา

คุณเห็นกิ่งไม้ลงมาป่ะ อ๋อ

เพราะว่าอันนี้ลักษณะเหมือนคนมากกว่าภาพผีอื่นที่เราเคยอ่านข่าวมาเลย

ที่เราเห็นเนี่ยเป็นภาพเขาบอกว่าคล้ายกับผู้ชาย
ที่บอกไปเสื้อเชิดน้ำเงินกางเกงขายาวสีดำ
กำลังเดินก้าวอยู่กองข้าวโพดแถวคอกวัว

ทีนี้ภาพนี้คนถ่ายคือนางธนัชชากาวิละ

ถ่ายไว้ตั้งแต่สามธันวาคมตอนสิบเอ็ดโมง
ซึ่งตรงกับวันพระใหญ่วันขึ้นแปดค่ำเดือนสิบสอง
ภาพเขาเป็นภาพนิ่งถ่ายไว้หกภาพ
แต่มีสองภาพเท่านั้นที่ติดภาพนี้มาชวนขนหัวลุก
อีกสี่ภาพเป็นเพียงภาพวัวทั่วไป
ด้านหลังฝูงวัวก็ไม่มีความผิดปกติอะไร
คนถ่ายเขาส่งภาพนี้ให้สามีดูทางไลน์
ตอนนั้นสามีคือผู้ใหญ่บ้านสัมมนาอยู่ที่แม่ห้องศร
ก็ส่งเอ้ยฉันเลี้ยงวัวอยู่นะอะไรแบบนี้นะฮะ
เปิดดูตกใจช็อกให้เพื่อนดู
เฮ้ย ผีป่ะเนี่ย คุณแต่
ภาพเมียส่งมามันเหมือนผีหัวขาดอะ
ตอนนั้นคือไม่กล้าบอกเมียเพราะว่าเดี๋ยวเมียกลัวเลี้ยงวัวอยู่อะไรแบบนี้
พอกลับมาถึงก็เลยบอกเมียว่าเฮ้ย
เธอดูข้างหลังสิเธอดูภาพดิอะไรเนี่ยติดมาตอนถ่าย
เห็นคนไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไปฟังเสียงเขาหน่อยนะครับ ก็แปลแกถามก่อนว่า ไผมาช่วยเลี้ยงวัว พี่น้องเขาว่าไปมีไข่เลี้ยงเขาก็เลี้ยงคนเดียวไอ้น้อง แล้วทีนี้แกก็ฮือหูบน่ะ ดู เขาก็ตกใจเลยเขาก็กลัว เพราะเดิมทีนี่มัน สิบกว่าปีละได้ยินเขาว่านะ มีคน
ตายอยู่ฮัน ทำไมถึงเชื่อว่าเป็นภาพคนหัวขาด

หลายสิบปีก่อนอย่างที่เขาว่า
มันมีคนไปผูกคอตายตรงนี้
เออตรงเดียวกันกับที่ภาพถ่ายติดคนไม่มีหัว
เขาก็เลยเชื่อ เออซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่า

ผูกคอตายเมื่อสิบปีแล้วเข้ามาปรากฏตรงนี้หรือเปล่า

ชาวบ้านทราบกันดีว่าป่านี้เฮียนมากเลย
หลายปีก่อนมีวัวตัวใหญ่ตัวหนึ่งหายไป

วัวนั้นถูกสิ่งเล่นลับซ่อนเอาไว้
ย้อนกลับไปวัวมันยืนอยู่ตรงเดิมอะ
อยู่ตรงนั้นนั่นแหละ
แต่มองไม่เห็นนะฮะหนักกว่านั้นก็คือหนักกว่าการซ่อนวัวคือมันมีเรื่องอื่นด้วยเขาบอกว่า มันมีเรื่องที่แบบว่ามันเป็นทางสามแพร่งอะไร แบบนี้มันเลยแบบว่าเป็น ทางที่แบบว่า ค่ะ อ๋ อ

ใกล้ถึงประเพณีเลี้ยงเส้นไหว้เจ้าป่าเจ้าเขา

ใกล้ถึงเวลาที่ต้องเอาของไปเส้นไหว้

เรื่องนี้ย้ำว่าเป็นความเชื่อสู่บุคคลนะครับ

อย่างที่คุณบอกใบไม้บางหัวคนหรือเปล่า

แต่ชาวบ้านก็เชื่อว่ามันเป็นเรื่องของวิญญาณ
หรือเป็นการถ่ายภาพที่มันอาจจะบังเอิญ

ความเชื่อเรื่องผีของใครหลายคนไปเยอะนะ
เขาบอกว่าถ้าเป็นผีถ่ายรูปมันจะไม่ติดใช่ไหม

เดี๋ยวนี้เห็นกันจะเยอะมากเลยนะนะครับ